เชิญด้านโน้นเลยนะครับ
เรียนแบบเข้าภาษาไทย
เดือนสิบเอิ้นลูกข้าวสากอยากไปยากมาเด้อมารับเอาสิได้เขา
ประตูนิพพา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รีบถ่ายรีบออก